ความเป็นธรรมเธอบอกว่าถูกผู้ชายคนนึงอ้างว่าเป็นทหาร
หลอกให้รักคบกันหกเดือนผู้ชายโกยเงินไปเป็นล้านค่ะ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาผู้ชายคนนี้ซุกเมียไว้เป็นสิบคนเลยค่ะ
เดี๋ยวลองตรวจสอบเรื่องนี้ดูนิดนึงคุณโอนามสมมุตินะคะ
เธอโพสต์เฟซบุ๊กตัดเพาะชีวิตเธอบอกว่าถูกผู้ชายคนนึงเธอเรียกว่าผู้กอง
มาหลอกให้รัก มาบอกว่าเป็นทหาร คบกันได้สักพักหนึ่งเธอยอมแต่งงานด้วย
มารู้ทีหลังว่าผู้ชายคนนี้มีภรรยาอยู่แล้วค่ะยังไม่ได้หย่ากันด้วย
แล้วเธอรู้มาว่าผู้ชายคนนี้มีกิ๊กอีกเป็นสิบเลย
ถึงขั้นเอาแชทมาแฉลงเฟซบุ๊กเป็นแชทระหว่างผู้กองคนนี้กับกิ๊กของเขา
มีข้อความด่าเธอด้วย พูดถึงเธอแล้วบอกว่าเธอน่ารำคาญจะเลิกอยู่แล้วแหละ
หรืออะไรประมาณเนี้ยคุณโอก็เลยทนไม่ไหว
ขอความเป็นธรรมจากผู้บังคับบัญชาของแฟนนุ่ม

เพราะมีพฤติกรรมหลอกผู้หญิงให้มาอยู่
กินกันฉันสามีภรรยาแล้วก็หลอกเงินเธอด้วยนะ
แบบนี้ควรจะมีความผิดนะ
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเรา

เธอเป็นนักธุรกิจสาวขายของออนไลน์

รู้จักกับผู้ชายคนนี้เป็นทหารอยู่ลบบุรี

เธอรู้จักผ่านเฟซบุ๊ก เหมือนกับเขาทักมาจีบครับ
ช่วงนั้นเธอกำลังเสียใจพอดีเพิ่งเลิกกับอดีตสามีไป
ก็เลยคุยกันในลักษณะปรึกษาปัญหาหัวใจกัน
ผู้กองพีบอกว่า เลิกกับภรรยาไปแล้วหย่าแล้วเรียบร้อย
เพิ่งเลิกเหมือนกันเหมือนกับหัวอกเดียวกันนะคะ

หลังจากนั้นตกลงคบหากัน
ผู้กองพีถึงขั้นโทรศัพท์ไปหาพ่อแม่เธอนะคะ

เธอเนี่ยให้เงินผู้กองพีเยอะมาก
เหมือนกับต้นเดือนแสนปลายเดือนแสนเดือนหนึ่งสองแสนนะคะ
ผู้กองพีเขาต้องดูแลครอบครัวแม่ป่วยเป็นมะเร็ง
ระยะสุดท้ายต้องใช้เงินเยอะเธอก็ช่วยนะคะ
ถ้าเดือนไหนเธอไม่ให้เงินฝ่ายชายทะเลาะหาเรื่องเลิก
สิงหาคมเธอแต่งงานกับผู้กองพี
หลังจากแต่งงานไม่เกินสามวันมีผู้หญิงคนนึง
บอกว่าฉันเป็นเมียผู้กองพีนะยังไม่ได้หย่ากันด้วย

จะฟ้องค่าเสียหายจากเธอเหมือนกับเป็นชู้เหมือนกับอะไรอย่างนี้ค่ะ
เรียกค่าเสียหายเธอตั้งห้าแสน
สิงหาคมเธอจับได้อีกว่า ผู้กองพีมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอีกคนนึง
นัดแนะกันไปเที่ยวแล้วด่าเธอให้ผู้หญิงคนนั้นฟัง
เธอเจออีกว่าผู้กองพีแชทกับผู้หญิงเป็นสิบคนในธรรมนองเดียวกันนี่แหละ
เธอตัดสินใจโพสต์เรื่องนี้ลงเฟซบุ๊คเพื่อเตือนผู้หญิงคนอื่นนะคะ
เพราะว่าฝ่ายชายเป็นทหารโปรไฟล์น่าเชื่อถือกลัวผู้หญิงคนอื่นจะถูกหลอกเหมือนเธอ
พอเธอโพสต์ปุ๊บเธอบอกว่าฝ่ายชายขู่เลยทักไปขู่เลย
บอกจะทำให้ชีวิตเธอพังถ้าฝ่ายชายพังเธอต้องพังด้วยต้องพังไปด้วยกันแบบนี้ค่ะ
มารู้หลังแต่งงานได้สามสี่วันเราช็อกค่ะ
แล้วทำไมมึงไม่บอกกูตั้งแต่ก่อนกูจะแต่งงานล่ะแล้วรู้ทั้งรู้อยู่แล้วทั้งสองคน
ก็มาบอกเราสิเราจะได้ไม่ต้องแต่งงานอะไรนี้เราอายคนไหม
ถูกไหมมาบอกเราหลังแต่งงานช็อกเลยเราก็เลยโทรถามผู้หญิงอะไปปั่นในเพจก่อน
ในไลน์บริษัทเป็นเฟสปลอมอวตารไลน์อวตารนี่แหละ
ทีนี้เราก็เอกใจแล้วก็มาเปิดดูตกใจค่ะ ผู้หญิง บทสนทนา
รีบถ่ายไว้เลยมือสั่นหมดเลยถ่ายถ่ายถ่ายตั้งแต่ตีสองหกโมงเช้า
ทีนี้แน่นอนนะคะเราก็พยายามจะติดต่อทางฝ่ายชายทางผู้กองพีนะคะ
จะได้ฟังข้อมูลทางฝั่งผู้ชายด้วย แต่ผู้กองพีไม่รับสายค่ะ ครับ
ตัวคุณโอก็บอกว่าผู้กองพีรู้ตัวว่ากำลังเป็นข่าว
แล้วก็เหมือนกับว่าจะไม่พูดอะไรไม่ให้ข้อมูลอะไรให้ทนายความพูดอย่างเดียว
เธอบอกว่าเธอขอเงินคืนด้วยนะล้านหนึ่ง
แล้วอยากจะให้ผู้บังคับบัญชาของผู้กองพีลงโทษผู้กองพีถึงขั้นให้ออกจากราชการไปเลย
แต่อันนี้ก็เป็นข้อมูลทางฝั่งฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวนะคะ
เดี๋ยวรอข้อมูลทางฝั่งฝ่ายชายด้วยค่ะ ครับ